คุณผู้ชมครับมีแม่ค้ามาโพสต์เตือนภัยฮะบอกลูกค้าเนี่ยนะ
ทำเป็นมาเข้ามาซื้อของแล้วจะใช้โครงการคนละครึ่ง
แต่ในแอปตังค์ไม่มีแล้วนะฮะเขาทำยังไงลองดูครับ
แบ็คลิสตัวเป้งของที่ร้านเลยนะคะ
สังเกตได้ว่าอันนี้คือเจ็ดก็ให้เขาสแกน
สแกนเสร็จปุ๊บแต่มันขึ้นให้เขาเติมเงิน
นี่หน้าจอแบบนี้หมายความว่าให้เติมเงินนะคะ ไม่ใช่เป็นหน้าจอใส่รหัส
เสร็จปุ๊บเขาก็กด ยกเลิก
ยกเลิกเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าไอ้นี่ของเขาหน้าจอโทรศัพท์เขา
เพราะเขาไม่ได้ใส่รหัสยืนยันเงินก็เลยไม่เข้าเจ็ต

อ่า เสร็จปุ๊บถือของจะออกไปนอกร้าน
แต่ว่าเจ๊อะเรียกเขาไว้ นี่แหละครับเจ้าของร้านท่าฉลอมการค้าจังหวัดสมุทรสาครครับโพสต์คลิปขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาซื้อของในร้านแล้วก็
ฉันโอนแล้วนะเนียนครับแต่ทางร้านค้าให้เห็นก็เลยเรียกลูกค้าแล้วบอกว่า
เงินยังไม่ได้โอนเข้ามานะลูกค้าก็เลยขอจ่ายเป็นเงินสดแทนฮะ
ที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ทำแบบนี้มาแล้วสามครั้งครับ
แล้วอ้างว่าฉันทำไม่เป็นนะนะครับ
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงไม่เข้าใจบ้างนะฮะ
การใช้แอปอะไรประมาณนี้โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ผู้หญิงคนดังกล่าวกลับมาที่ร้านอีกแล้วมาทวงเงินบอกว่า
เมื่อวานฉันสแกนเงินเข้าไปแล้วนะที่ร้าน
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าในแอปถุงเงินของทางร้านเนี่ยนะ
มีประวัติการทำรายการของลูกค้าที่ใช้โครงการคนละครึ่งทุกคน
พอเธอได้ยินแค่นี้เธอตกใจฮะตกใจแล้วก็เอ้า ในแอปอะ
แอปถุงเงินของเธอเนี่ยคือของแม่ค้านะ
มันมีชื่อลูกค้าที่มาซื้อด้วยเหรอตกใจขนาดนั้นเลยครับ
นอกจากนี้หญิงคนดังกล่าวนะครับยังเอาสลิปการโอนเงินใบหนึ่งนะ
ให้ทางร้านดูโอ้โหพฤติการเนี่ยจะเอาให้ได้จริง
คือจะขอเงินคืนให้ได้แต่ทางร้านก็จับได้อีกว่า
โอ้นี่แหละนี่นี่อย่างกับสลิปก็ยังปลอมเลยนะฮะ
เนื่องจากเวลาในการซื้อมันไม่ตรงกันนะครับ
ยอดเงินที่ซื้อมันก็ไม่ตรงกันอีกนะครับ
คือคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ามาอุดหนุนได้นะคะ
แต่คุณลูกค้าท่านนี้เงินสดเท่านั้นค่ะ
อ่า สแกนเข้าแล้วสแกนเข้ามาในเครื่อง
ทุกครั้งที่เขามาซื้อเนี่ยต้องทวงต้องทวงให้เขากลับมาจ่ายตังค์ทุกทีเลย
เพราะว่ามันจริงซื้อของมันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทวงกันอย่างนี้ค่ะ

อืม คือกับลูกค้าคนอื่นอะเจ๊จะจำไม่ได้หรอกว่าเขาซื้อของอะไรบ้าง
ซื้อเท่าไหร่เพราะวันคุณเข้าร้านเราเยอะ
แต่กับคนนี้เพราะว่าเขาเป็นบ่อยเจ๊เลยจำได้ว่าเขาซื้อไปร้อยเก้าสิบ
แล้วพอสลีปเขามาวันนั้นเป็นสลีปร้อยเก้า
เราก็เลยบอกเฮ้ยพี่ยอดมันไม่ตรงกับที่หนูคิดตังค์ให้พี่วันนั้นนะ
อืมก็เป็นช่องทางนะคะของคนที่แบบอยากจะโกงนะคะ

ร้านค้าก็ต้องระมัดระวังเทคนิคนี้ไว้ด้วยนะคะ อ่า